ได้มีการแถลงสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราก็ สิบเอ็ด รายนะครับ
ทั้งหมดก็เป็นกลุ่มที่กลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัว

ก็คือกลุ่มที่เดินทางมาจากอินเดียหนึ่งคนนะครับ
เป็นหญิงไทยอายุ สามสิบสอง ปี กลับมาเมืองไทย ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แล้วก็ถูกกักตัวและพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กลุ่มที่สองเดินทางกลับมาจากกาต้าหกคน
มาถึงเมืองไทย ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เป็นเพศชายห้าคนมีอาชีพเป็นพนักงานนวด
และเพศหญิงหนึ่งคนมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
แล้วก็สรุปสุดท้ายก็ถูกกักตัวอยู่ก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กลุ่มที่สามเดินทางมาจากคูเวทเป็นเพศชายทั้งหมด
ทำงานที่แคมป์ของบริษัทต่างชาติ
กลับเข้ามาประเทศไทย ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วก็ตรวจพบการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รวมรายใหม่สิบเอ็ดรายสำหรับวันนี้นะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่รักษาหายวันนี้รักษาหายเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ รายนะครับ
ดังนั้นมีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ผู้ป่วยสะสมในบ้านเราทั้งหมด สามพันหกสิบห้า ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหกสิบสามรายนะครับ
อดผู้เสียชีวิตยังคงเดิมนะครับอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดรายนะครับ
คุณหมอทวีสินได้พูดถึงความคืบหน้าการพิจารณาผ่อนปลนระยะที่
บอกว่าในระยะที่สามจะมีการผ่อนปลนเพิ่มเติม
เช่นร้านค้าในห้างสรรพสินค้ากีฬา
โดยเฉพาะการซ้อมของนักกีฬาตัวแทนต่าง
รวมถึงการลดระยะเวลาเคอร์ฟิลล์ลงนะครับ
ได้รับการผ่อนปลนจะต้องลงทะเบียนผู้ใช้บริการ
แอปพลิเคชันไทยชนะทั้งหมด

ที่มีความเสี่ยงในระดับปานกลางไปถึงความเสี่ยงสูงนะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายก
รัฐมนตรีได้เรียกประชุมสบคชุดเล็ก
หารือแนวทางการผ่อนปลนระยะที่สามนะครับ
ก็มีการเชิญทั้งในส่วนของเลขาธิการสมชนะครับ
แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็ในส่วนของประหลัดกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมพร้อมกันนะครับ
ก็คงเป็นการสรุปแหละว่าเราจะมีแนวทางอะไรกันต่อยังไงดี
แล้วก็มาตรการในการผ่อนปลนจะเป็นยังไง

แล้วก็เสนอต่อที่ประชุมสบคชุดใหญ่พรุ่งนี้
แล้วก็มติคงออกมาจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่พรุ่งนี้แหละฮะ